ในขณะที่ต่างประเทศกำลังฉลองเทศกาลคริสต์มัสกันอย่างคึกคักนะครับ
มีอยู่ที่หนึ่งที่ถูกจับตามองจากทั่วโลกนะครับ
นั่นก็คือราชวงศ์ของอังกฤษที่มีการฉลองคริสต์มัสในปีนี้
โดยมีสมาชิกราชวงศ์ใหม่ได้เข้ามาร่วมงานด้วยนะครับ
ขณะที่สมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิสทรงใช้โอกาสประทานพรวันคริสต์มาส
โดยเรียกร้องให้เกิดสันติภาพในเยรูซาเลม
นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านซันตาครอสในเมืองโรวาเนมิของฟินแลนด์
เมื่อคืนก่อนวันคริสต์มาสอีฟที่เต็มไปด้วยเด็กๆจำนวนมากที่มารอพบซาน
ต้า
กับฝ่าในตัวเกาะทำจงการฝ่าเหล่นขอ

ออกไปปฏิบัติภารกิจแจกของขวัญให้กับเด็กๆ
ขณะที่ปีนี้กองบัญชาการป้องกันทางอากาศ
เมริกาเหนือของสหรัฐและแคนาดา
ก็ยังคงเอาใจเด็กในการช่วยเติมจินตนาการวันคริสต์มาส
โดยเปิดเว็บไซต์ติดตามการเดินทางของซันตาครอส
จากคั่วโลกเหนือไปแจกของขวัญวันคริสต์มาสอีกครั้ง
และมีอาสาสมัครคอยตอบคำถามเด็ก
ที่เฝ้ารอของขวัญจากซานต้า
ทางโทรศัพท์และอีเมล
ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ
และนางเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ก็ได้เข้าร่วมรับโทรศัพท์จากเด็กด้วยเช่นกัน
ผู้นำสหรัฐยังได้อวยพรวันคริสต์มาส

ที่ประจำอยู่ตามฐานทัพในประเทศต่าง

อัฟกานิสถานและเกาหลีใต้
ก็ได้จัดการเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันภายในค่ายอย่างสนุกสนาน

สมเด็จพระราชนีนาฏอลิซาเบ็ดที่สองของอังกฤษ
ทรงมีพระราชดำรัฐวันคริสต์มัส
ต่อสาธารณชนผ่านสถานีโทรทัศน์
โดยปีนี้พระองค์ตรัสไว้อาลัยเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้น
ทั้งที่กรุงลอนดอนและเมืองแมนเชสเตอร์
ยกย่องตัวตนอันเข้มแข็งของประชาชนในทั้งสองเมือง
ยืนหยัดผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านั้น
พร้อมส่งย้ำความสำคัญของคำว่าบ้าน
โดยวันนี้พระองค์เสด็จร่วมพิธีทางศาสนาในวันคริสต์มาส
โบสถ์ใกล้พระตำหนักซันดริงแฮม
พร้อมด้วยสมาชิกราชวงศ์และว่าที่สมาชิกใหม่
อย่างนางสาวเมแกนมาเคิลพระคู่มั่นของเจ้าชายแฮรี่
นี่นับเป็นครั้งแรกที่ผู้ที่ยังไม่ได้แต่งงาน
กับสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเข้าร่วมในโอกาสนี้
ส่วนในฝรั่งเศสยังคงมีการรักษาความปลอดภัยเข้ม
แม้จะยกเลิกภาวะฉุกเฉินที่ใช้มานาน สอง ปีแล้วก็ตาม
โดยในช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสปีนี้
ทางการส่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคง เก้าหมื่นเจ็ดพัน นาย
ไปตรวจตราทั้งที่ศูนย์การค้า
พื้นที่กิจกรรมโบสถ์และศูนย์ขนส่งมวลชนต่างๆ
ส่วนนี้คือภาพคริสตศาสนิกชนหลายหมื่นคน
มารวมตัวกันบริเวณจตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครวาติกัน
เพื่อรับพรวันคริสต์มาสจากสมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิส
เสด็จออกมหาสมาคมณระเบียงมหาวิหารเซ็นต์ปีเตอร์
โดยพระองค์ตรัสขอให้เกิดสันติภาพในเยลูซาเล็ม
นับเป็นอีกครั้งที่ทรงย้ำถึงสันติภาพและมนุษยธรรม
หลังจากที่เพิ่งส่งเรียกร้องให้ชาวคาทอลิกอย่าเพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อพยพ
ในระหว่างทรงนำประกอบพิธีมิสซาวันคริสต์มาสอีฟ
และที่เมืองเบสเลเฮมในเขตเวสแบงค์
ซึ่งมีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองที่พระเยซูประสูติ
ก็มีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสและประกอบพิธีมิสซา
แม้จะถูกตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนคริสตศาสนิกชน
ที่มาร่วมในปีนี้เบาบางลงกว่าปีที่ผ่านมา
จากสถานการณ์ตึงเครียดที่ตามมาหลังทรัมป์รับรองเยลูซาเลม
เป็นเมืองหลวงของอิสราเอล